เราเคยนำเสนอข่าวพวกแบบพัดลมที่แบบเปิดเปิดอยู่แล้วมันระเบิด
แล้วมันไฟลุกขึ้นมาถูกไหมพัดลมพวกนี้ไม่ได้มาตรฐานนะ
ทีนี้เจ้าหน้าที่เขาก็เลยบุกไปตรวจโกดังอยู่ที่กาลสินค่ะ
เชื่อไหมไปเจอพัดลมที่ไม่ได้มาตรฐานมอกเนี่ยสี่พันกว่าตัว
ดังนั้นถ้าเกิดพัดลมพวกนี้มันหลุดสู่ท้องตลาด
แล้วเราซื้อไปใช้ในบ้านจะเป็นสภาพนี้เลยค่ะ
โอ้โห ดอม โอ้โหถ้าเอาไปติดที่บ้าน เปิดเปิดอยู่จ่อหน้าอย่างเงี้ย
แล้วถ้าสมมุติเกิดเปิดจ่อหน้าเห็นยังทัน

ดอมเอาไว้ที่คอนโดแล้วตั้งทิ้งไว้
แล้วดอมไปอาบน้ำสักพักนึงแล้วดอมเจอสภาพอย่างนี้ออกมา
นี่คือเสียบปลั๊กไว้แล้วมันกำลังหมุนอยู่ด้วยนะใช่ไหม ใช่ ละลาย
ละลายละลายมันหลอมมาแบบนี้ค่ะคุณผู้ชม

ตำรวจกองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิด
เกี่ยวกับการคุ้มครองผู้บริโภคหรือว่าปคบเนี่ยนะ
กวาดล้างค่ะพวกพัดลมที่ไม่ได้มาตรฐานมอก.
เอาหมายค้นไปบุกในโกดังเก็บสินค้า
อยู่ที่ตำบลหัวงูอำเภอยางตลาดที่จังหวัดกาลสินนั่นแหละ
แล้วพอเขาสืบมารู้ว่าโกดังนี้มันเก็บพวกเครื่องใช้ไฟฟ้าผิดกฎหมาย
ทีนี้ก็เลยไปตรวจสอบไปบุคคลเจอ
เจอพัดลมที่ไม่มีมอกสี่พันกว่าตัว
เอาคิดเป็นเงินเท่าไหร่เท่าไหร่หนึ่งล้านห้าแสนบาท
โกดังนี้นะไม่มีหน้าร้านด้วยคุณผู้ชม
เวลาเขาขายเขาขายออนไลน์จัดส่งไปทั่วประเทศเลยค่ะ
อ้าวใครที่ซื้อพัดลมผ่านออนไลน์
ระวังที่ผ่านมาเนี่ยที่คุณซื้อเราก็ไม่รู้เหมือนกัน
คุณซื้อจากที่โกดังนี้หรือเปล่าไง
ทีนี้ปคบเขาก็เลยตรวจยึดพัดลมสี่พันกว่าตัวเนี่ย
เอาไว้ทั้งหมดนะดำเนินการตามกฎหมาย
แล้วเดี๋ยวจะขยายผลหาเจ้าของพัดลมเจ้าของโกดังมาดำเนินคดีต่อ
แต่ว่าเห็นทรงแบบนี้แล้วไม่น่าจะใช่เพิ่งเปิดไง
ไอ้ที่ผ่านมาที่ขายทางออนไลน์แล้วส่งไปแล้วทั่วประเทศ
มันยังมีอยู่ในบ้านเราหรือเปล่าเราก็ยังไม่รู้เลยตอนนี้
คือเวลาเลือกซื้อของในออนไลน์เนี่ยบางคนก็จะเลือกเอาถูกไว้ก่อน
คุณผู้ชมต้องระวังด้วยนะฮะ